ไปแข่งขันเจอกับทีมชาติอีรักษ์ที่ประเทศอีรานนะครับ
ซึ่งซิโก้เกียรติศักดิเสนาเมืองกุญสือ
ทีมไทยนั้นบอกเลยว่ามีแผนในการรับมือกับอีรักษ์เรียบร้อยแล้วครับ
ถือว่าเป็นเกมที่สำคัญนะครับ
เป็นเกมนัดสุดท้ายที่จะวัดกันว่าใครนั้นจะเป็นแชมป์กลุ่มนี้นะครับ
โดยทางด้านซิโก้ครับเมื่อวานนี้ก็ได้ออกมาแถลงข่าวนะครับ
เกี่ยวกับเรื่องของการทำทีมที่จะพาทีมชาติไทยของเรานั้นไปเจอกับอีรักษ์ที่สนามกลางประเทศอีรานว่า
จะมีการประกาศรายชื่อนักเตะ ยี่สิบสาม คนภายในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้
หลังจบการแข่งขันฟุตบอลลีกในวันที่ สิบหก มีนาคมครับ
ทั้งนี้แม้ว่าจะเหลือเวลาอีกเพียงแค่เจ็ดวันก่อนการแข่งขัน
แต่ก็ไม่มีปัญหาในเรื่องของสภาพความฟิตของนักเตะอย่างแน่นอนครับ
ก็คงไม่ห่วงนะครับเพราะว่าเพิ่งแมทสองแมทเองนะครับคงไม่ล้ามากมากมายนักนะครับ
แต่เราเราห่วงเรื่องการบาดเจ็บมากกว่านะครับเพราะว่าตัวที่เป็นแคนดิเดตที่จะไปเนี่ย
ถ้าเจ็บมาก็อาจจะต้องเปลี่ยนแปลงใช่ไหมแต่เราก็ทำวีซ่าไว้สี่สิบกว่าคนเลยล่ะนะครับ
แล้วก็สมพรยศที่ทำผลงานได้ดีในระยะหลังเข้ามาติดทีมชาติชุดนี้ด้วย
ก็เหลือเพียงแค่การรอประกาศอย่างเป็นทางการเท่านั้นครับ
เรามาดูระยะเวลาของการเตรียมทีมของโค้ชซิโก้กิติศักดิ์เสนาเมืองกันหน่อยนะครับ
ว่าก่อนที่จะไปเจอกับอีรักษ์เนี่ยเตรียมทีมยังไงดูกันไทม์ไลน์เลยด้วยกัน

เริ่มจาก ห้าถึงหก มีนาคมนะครับซิโก้จะประเมินฟอร์มการเล่นของนักฟุตบอล
ก่อนที่ในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนั้นจะประกาศรายชื่อนักฟุตบอลทั้ง ยี่สิบสาม รายและรายงานตัวฝึกซ้อมในวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะครับ
จากนั้นวันที่สิบแปดมีนาคมครับจะออกเดินทางไปยังประเทศอีราน
และเก็บตัวฝึกซ้อมจนถึงวันแข่งขันก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมครับ
การเตรียมทีมของอีรักษ์กันบ้างนะครับ
ถ้าทราบกันดีก็มีการประกาศรายชื่อ ยี่สิบห้า คนไปแล้ว
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้วก็มีกำหนดในการเดินทางไปอิราณวันที่ สิบห้า มีนาคม
จากนั้นครับจะอุ่นเครื่องหนึ่งนัดกับทีมชาติซีเรียวันที่สิบแปดมีนาคม
และตัดตัวผู้เล่นเหลือ ยี่สิบสาม คนก่อนส่งแข่งกับทีมชาติไทยวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ
ปิดท้ายจะเจอกับทีมชาติเวียดนามยี่สิบเก้ามีนาคม
ถ้าเกิดว่าไทยเสมอกับอีรักษ์ในเกมวันที่ยี่สิบสี่ไทยเป็นแชมป์กลุ่มทันที
แต่ถ้าเกิดไทยแพ้ก็ต้องลุ้นให้ทางอีรักษ์นั้นไม่ชนะเวียดนามวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมไทยจะ
ว่าทีมชาติอีรักษ์เนี่ยมีเกมอุ่นเครื่องนะส่วนของไทยเราไม่มี
ครับก็เป็นช่วงเริ่มต้นของเปิดฤดูการใหม่พอดีนะครับ
คิดว่าน่าจะใช้เกมจากไทยลีกเพิ่มความสดให้กับนักเตะได้ครับ
ไปดูกันที่ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
ซึ่งมีพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงเป็นนายกสมาคมล่าสุดครับ
เปิดใช้งานเว็บไซต์ของสมาคมในรูปแบบใหม่อย่างเป็นทางการนะครับ
ซึ่งก็วางรูปแบบเมนูต่างเรียบง่ายครับ
อัปเดตข่าวสารล่าสุดของสมาคมรวมถึงประกาศรับสมัครต่าง
ผู้จัดการทีมชาติชุดต่างผู้ควบคุมการแข่งขันและยังมีโปรแกรม
รวมถึงผลการแข่งขันของทีมชาติไทยในตำแหน่งที่เห็นได้ง่ายอีกด้วย
แฟนบอลก็ลองเข้าไปดูกันหน่อยนะครับ